จราเข้หลุดพวกเราระวังกันนะฮะ
ที่นครราชสีมานะครับเพราะว่ามีชาวบ้านเขาสามารถถ่ายภาพจระเข้ได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ดูเลยว่ามันหลุดจริงๆเนี่ยเจ้าจระเข้ตัวนี้นะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดปฏิบัติการตั้งแต่
เมื่อวานตอนเย็นกลางค่ำกลางคืนก็ไปนอนรอนั่งรอเฝ้าดูว่าจะมีการเคลื่อนไหวภายในน้ำหรือเปล่าแล้วก็พบจริงๆนะฮะคือปฏิบัติการนี้ทั้งตำรวจสภ.ขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาซึ่งรับแจ้งจากประชาชน
พบเห็นจราเข้ตัวนี้ยาวสักประมาณหนึ่งเมตรเศษนะฮะ
ว่ายอยู่ในน้ำในห้วยหัวบึงที่บ้านดอนใหญ่ตำบลพงาดนะครับ
ก็เลยประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสาม
พร้อมด้วยอุปกรณ์ต่างเรือท้องแบน
ในการออกไล่ล่าจอราเข้นะฮะ
ชาวบ้านต่างหวาดภาวะถ่ายภาพมาได้
ส่งให้เจ้าหน้าที่ดูเป็นหลักฐานว่ามันมีตัวจริงนะฮะ
เจ้าหน้าที่นำเหยื่อมาล่อนั่งรอแล้วรอเล่าส่องไฟทั้งคืนนะฮะ
นอนรอเพื่อจะดูซิมีความเคลื่อนไหวอะไรกันในน้ำเนี่ย
ออกเรือไปดูด้วย จนกระทั่งกลางค่ำกลางคืนนะฮะ ค่ะ
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ชุดซุ่มอยู่บริเวณเหมืองหนองไอ้เผือก
พบว่ามันมีการเคลื่อนไหวภายในบริเวณป่าสโหนกลางน้ำ
เจ้าหน้าที่นี่ไปส่องดูเลย
พบจริงฮะจอราเข้ขึ้นมางับเหยื่อล่อ
เจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจจับตายนะฮะ
ใช้ปืนลูกซองจ่อยิงไปที่ตัวจราเข้หนึ่งนัด
ในระยะส่องคือสามเมตร
จราเข้ดิ้นแล้วก็ดำน้ำหายไป
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามค้นหาซากของจราเข้

คาดว่ามันอาจจะเจ็บหนักหรือว่าตายจากคมกระสุนของเจ้าหน้าที่
แต่ความมืดใต้น้ำเป็นอุปสรรคฮะ

เช้าวันนี้กำลังค้นหากันต่อนะครับ
โดยถามว่าจราเข้ตัวนี้มันมาจากไหน
เจ้าตัวนี้รู้ที่มาที่ไปว่ามันมาจากไหน

เพราะว่ามันหลุดมาจากฟาร์มเลี้ยงในพื้นที่ใกล้เคียงกับลำห้วยนี่แหละ
ฟาร์มเลี้ยงเองเขากำลังทำอะไรแล้วมันหลุดรู้ไหม
คือฟาร์มเลี้ยงกำลังทำการย้ายบ่อจราเข้
พนักงานได้ทำจราเข้หลุดจากที่คุมขัง

หลุดจากที่กักตัวมามาหนึ่งตัว

แล้วจราเข้มันคลานหนีลงไปในลำห้วยอย่างรวดเร็ว
พนักงานของฟาร์มก็รีบแจ้งเจ้าของฟาร์ม

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอขามสแก่แสง
ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบใบอนุญาตฟาร์มเลี้ยงจอราเข้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ตรวจสอบความแน่นหนาของสถานที่เลี้ยงจราเข้ทั้งหมด
เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุจราเข้หลุดลงแหล่งน้ำธรรมชาติ
แล้วก็ต้องไปให้ทางฟาร์มชี้แจงออกมา

คุณมีวิธีในการที่จะจับยังไงป้องกันอะไรยังไง
ถ้าคุณไม่มีมาตรการรองรับเลย
ถ้ามันหลุดออกมาอีกทีมันก็เดือดร้อน
นะฮะ ใช่บางคนจะบอกว่าโอ๊ยจระเข้ตัวมันไม่ได้ใหญ่เมตรยี่สิบเอง
แต่ขึ้นชื่อว่าจราเข้จะขนาดเท่าไหร่ก็น่ากลัวทั้งนั้น
มันงับเราแขนขาดขาขาดได้หมดนะฮะ